ตอนนี้ร่างของคุณแตงโมนิดาแตงโมภัทริดาเดินทางมาถึงที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจแล้วนะคะ
แล้วก็ทางด้านของญาติก็ออกมาแจ้งกับสื่อมวลชนที่รออยู่ที่หน้านิติเวชโรงพยาบาลตำรวจบอกว่า
ภายในเดือนมีนาคมจะมีการจัดหรือว่าการประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
ซึ่งก็พร้อมที่จะให้บรรดาแฟนคลับหรือว่าเพื่อนของคุณแตงโมนิดา
เข้าร่วมในพิธีการประกอบพิธีทางศาสนาด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในช่วงที่ร่างของคุณแตงโมนิดาเนี่ย
เคลื่อนมาถึงที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าตลอดทั้งวันวันนี้นะคะที่สื่อมวลชนได้มีการเกาะติดสถานการณ์
การค้นหาร่างของคุณแตงโมนิดาจนกระทั่งพบ ร่างของคุณแตงโมนิดาเนี่ย
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาจากนั้นก็มีการเคลื่อนร่างของคุณแตงโมนิดามาที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ทั้งหมดนั้นก็เพื่อที่จะพิสูจน์หาข้อเท็จจริง ในการชันสูตรพลิกศพนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าการเดินทางมาถึงที่นี่เนี่ยในเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
แล้วก็นายดายศเด็ดจบนะคะพี่ชายก็เดินทางมาถึง
แล้วก็รวมไปถึงกลุ่มเพื่อนดาราคนสนิทด้วย
ไม่ว่าจะเป็นคุณโมอามีนาพินิษฐ์นะคะ
คุณแอนนาคุณฮิปโปแล้วก็นางสาว
อิสรินจุธาสุขสวัสดิ์หรือว่ากระติก
ซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวคนนี้สำคัญอยู่ในเหตุการณ์
ในช่วงที่เกิดเหตุกลางแม่น้ำเจ้าพญาด้วย
แต่ว่าวันนี้นะคะคุณกระติกเนี่ย มาด้วยก็จริงนะคะ
แต่ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์ใดกับทางด้านของสื่อมวลชน
นางสาวอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์หรือว่ากระติก
บอกผ่านคุณต้นตะการมาบอกว่าขอเวลาสักหนึ่งสัปดาห์นะคะ
ในการที่จะพูดคุยออกมาเล่าข้อที่จริงที่เกิดขึ้นทั้งหมด
แต่ว่าข้อกังขาต่างก็ยังคงเกิดขึ้นนะคะ
วันนี้คุณอิสรินก็ยังคงนั่งอยู่บริเวณภายนอกของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะคะ
แล้วก็จากการสอบถามคุณพนิดาศิรยุทธโยธินมารดาของคุณแตงโม
ก็บอกว่าการประกอบพิธีทางศาสนาคุณแตงโมนิดา
จะมีขึ้นในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคมนี้นะคะ
ที่โบสถคริสตจักรแห่งความสุขสุขุมวิทสามสิบหก
แล้วก็ในวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่คริสตจักรเมโทดิสคลองสี่นะคะ
ส่วนทางด้านของผลชนสูตรพลิกศพ
เบื้องต้นคุณแม่บอกว่ายังไม่ทราบว่าผลเนี่ย

แต่จะฝากร่างของคุณแตงโมนิดา
ไว้ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจไปก่อนนะคะ
นอกจากนี้ค่ะผู้สื่อข่าวก็ยังได้สอบถามคุณพนิดา

แล้วก็มีการสอบถามเรื่องต่างหรือไม่นะคะ
คุณแม่ก็บอกว่ายังไม่ได้พบ
แล้วก็พร้อมที่จะพบกับคุณกติกตลอด
แต่ก็แปลกใจนะคะที่คุณกติกไม่มาพบเลย
แต่หากว่าคุณกระติกขอเวลาหนึ่งสัปดาห์
เพื่อที่จะออกมาชี้แจงข้อได้จริงทั้งหมด

เพราะว่าตอนนี้อยากจะรู้ความจริงเท่านั้นเองค่ะ
คุณผู้ชมคะในเรื่องของการบริจาคร่างกายที่ ครอบครัวของคุณแตงโมบอกนะคะ
ว่าคุณแตงโมเคยบอกว่าอยากจะบริจาคร่างกายเพื่อเป็นการกุศล

คุณแม่บอกว่าจากการตรวจสอบร่างกายของคุณแตงโมนิดา
เบื้องต้นนั้นไม่น่าจะมีการบริจาคได้นะคะ

คุณดายศแล้วก็คุณแม่ของคุณแตงโมเนี่ยก็บอกว่า
แม้ว่าร่างกายของคุณแตงโมพนิดาจะไม่สามารถบริจาคเพื่อการกุศลได้
แต่ก็เชื่อว่า ใจอันเป็นกุศลที่อยากจะบริจาคร่างกายให้ กับสาธารณะนั้น
ก็จะทำให้เธอนั้นได้ขึ้นสวรรค์แล้วค่ะ
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจค่ะ